ตกลงไม่แต่งกายคล้ายตำรวจครับตำรวจจริงนั่นแหละ
ผู้ชายคนหนึ่งริมถนนพระรามสอง ชี้แจงแบบนี้
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเมาอารวาส
และจะเอารถตำรวจไปนะฮะจะแย่งรถตำรวจนะฮะ
ก็เลยต้องระงับเหตุนะครับทั้งที่ตำรวจบอกว่าจะไปส่งบ้านซะด้วยซ้ำไป
จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อ ขออภัยนะผมอ่านชื่อตามเฟซบุ๊กนะฮะ
มีพี่คนหนึ่งถ่ายไว้ได้ตำรวจทำเกินไปอยากให้พี่เขาได้รับความเป็นธรรม
เป็นคลิปที่เห็นว่ามีคนแต่งกายคล้ายตำรวจสี่นายนะครับกำลังรุมทำร้ายด้วยการเตะผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ริมถนนย่านพระรามสองนะครับจนนอนกลิ้งแบบนี้แล้วดูดูภาพหน่อยฮะ
โดนแล้วตุบตุบตุบนะฮะนี่นี่มีเสียงร้องด้วยอะนะเนี่ย

ล่าสุดครับพลตำรวจตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึงนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าเนี่ยท่านมาชี้แจงแบบนี้บอกว่า
เหตุเนี่ยนะคุณนักข่าวมันเริ่มจากตำรวจสนบางบอนเนี่ย
เขารับแจ้งว่ามีผู้ชายเมาอารวาสแล้วก็พยายามจะลักทรัพย์ด้วย
ในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันสาขาบางขุนเทียน
เนี่ยฮะเนี่ยฮะนะครับจึงไปตรวจสอบ
พบว่าชายคนนี้คุ้มคลั่งคล้ายคนเมาเลยแล้วก็ก่อกวนประชาชนแถวนั้นนะครับ
จึงเรียกอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับมาช่วยควบคุมตัว
ต้องช่วยกันหกคนครึ่งชั่วโมงถึงเอาอยู่แล้วครับถึงจะสงบนะฮะค่ะ
จากการสอบถามอาสาสมัครมูลนิธิก็เล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
อารวาสด้วยจึงเข้าควบคุมตัวจะส่งโรงพักเมื่อตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผลนะครับ
แต่ก็มีหน้ากากอนามัยสีดำกล่องหนึ่งนะฮะซ่อนอยู่ที่บริเวณหน้าท้อง
แต่มีชาวบ้านคาดว่าสงสัยจะไปขโมยเนี่ยฮะหน้ากากอนามัยจากร้านอื่นแล้วก็หนีมาที่ปั๊มครับ
หนูก็จะเดินไปเข้าไปถามเขาเลยว่าเนี่ยพี่พนักงานเขาเลยบอกว่าเออเนี่ยคนนี้เขาเหมือนไปเขาแบมขโมยของมาด้วยเออ
แล้วเขาก็เอาคลิปวิดีโอที่ว่าเขาโดนงัดหลังหลังร้านเขาอะค่ะ
เอามาให้หนูดูว่าเนี่ยคนเดียวกันกับที่ที่เขา มางัดหลังร้านตอนที่คุมตัวอย่างเงี้ย
ก็คือเขาก็จะแบบเหมือนเมาเหมือนแรงเยอะอะค่ะก็คือแบบ นอนเหมือนวิดพื้นอะ
ก็คือลุกนั่งลุกนั่งอย่างเงี้ย คือเขานอนอยู่กับพื้นนะคะ แต่ว่า เขาก็ลุกเหมือนซิทอัพอะอืมอืม
อยู่งั้นพอเขาแรงหมดเขาก็นั่นแหละถึงได้เอาขึ้นรถตำรวจ
หลังจากคนก่อเหตุสงบลงแล้วเนี่ยตำรวจก็ไปดึงอาสานะฮะออกมาบอกว่าอ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปส่งให้นะฮะ คือนั่งอยู่เบาะหลังคนขับแต่ระหว่างทางเนี่ยห่างจากปั๊มปตทไปประมาณสักสองกิโลเมตร
ชายคนนี้คลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครับพยายามจะปีนมาด้านหน้าแล้วมาจับพวงมาลัยรถนะฮะ
แล้วพยายามจะดึงกุญแจรถด้วยชุนละมุนสิครับในรถร้อยตำรวจเอกรณศักดิ์ได้รับบาดเจ็บที่
นิ้วนางข้างขวานะครับท่านเป็นพลขับนะฮะจึงจอดรถริมถนนแล้วก็เพื่อความปลอดภัยขณะนั้น
ก็มีสายตรวจนะครับมาพอดีจากนั้นก็มันเป็นคลิปที่แชร์ออกไปคือมันมีเรื่องมาก่อน
มันมีบริบท เรื่องราวรอบ อ่านะฮะ คุณผู้ชมก็ฟังแล้วก็ พิจารณาข้อมูลจากทุกด้านก็แล้วกัน
หลังเกิดเหตุก็พอควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สอนอท่าข้ามนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไป
แล้วก็ไม่ได้เอาผิดด้วยนะนะฮะแล้วก็ไปให้รักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
หลังร้านหายสองครั้ง ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้
แล้วก็รูปประพันธ์สันฐานคล้ายเลยนะฮะจึงจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาระงับเปิดเลย
เหตุส่วนจะแจ้งความหรือไม่นั้นขณะนั้นยังไม่ได้มีการรับการติดต่อ
มาแต่อย่างใดนะครับนี่คือความคืบหน้านะครับ
ตกลงคือตำรวจจริงแหละแต่มันมีเหตุก่อนหน้านั้น
ส่วนข้อมูลเนี่ยท่านจะเชื่อในฝั่งไหนก็อยู่ที่วิจารณญาณฮะ